ถ้าคุณโดนตัดสิทธิ์ซึ่งมันจะใช้ระยะเวลาอีกนานกว่าคุณจะได้เข้าสู่การเมือง

คุณจะรอจนถึงวันนั้นแล้วก็ยังคงกลับมาทำงานในการเมืองของไทยไหมคะ
อันที่หนึ่งก็คือเป็นท่าที่ใหญ่มาก
ผมยังเชื่อว่าผมพร้อมที่จะทำการเมืองเดี๋ยวนี้วันนี้เดี๋ยวนี้
แต่ถ้าจะให้ตอบคำถามโดยที่ไม่หลีกเลี่ยงคำถามคุณจอมขวัญเพราะถือเป็นคำถามสุดท้ายแล้วเนี่ย
ผมก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับที่ตำแหน่ง ว่าจะเป็นตอนนี้หรือตอนนั้น
แต่ผมต้องการที่จะส่งสังคมที่ดีกว่าให้ลูกสาวผมแล้วก็ลูกของคนอื่นที่ดูอยู่ตอนนี้
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะนานขนาดไหนก็จะต้องทำตรงนั้นให้สำเร็จ
ไม่ใช่เป็นเรื่องของเวลาไม่ใช่เป็นเรื่องของตำแหน่งแต่เป็นเรื่องของการที่ใช้เวลา
แล้วก็ความสามารถของตัวเองที่มีในการเปลี่ยนทิศทางของประเทศไทยให้มันดีขึ้น
แต่ยังไงผมคิดว่ารัฐบาลก้าวไกลหลังวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ครับ

และลากันไปก่อนนะคะอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าก็จะได้ฟังอีกหนึ่งท่านนะคะ
จากพรรคเพื่อไทยโดยคุณภาคภูมิ
พบกับคุณภาคภูมิและคุณเศรษฐา สี่โมงสี่สิบห้า วันพรุ่งนี้วันศุกร์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ผมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศ
เลือกตั้งในทุกช่วงข่าว และวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดัง ติดตามไปพร้อมกัน กับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกา
ต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ